สำหรับเหตุการณ์ฆาตกรรมครูสาวในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินคดีนะคะกับผู้ที่ก่อเหตุ
แต่ว่ามีเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
เนื่องจากว่ามีคนไปพบศพของสามโรงงานแห่งหนึ่ง

ถูกฆ่าปาดคอนำศพไปทิ้งไว้ปากกกข้างทางย่านบางขุนเทียน
ตรวจสอบร่องรอยว่ามีการต่อสู้ทำร้ายร่างกายกันด้วยนะครับ
ทางด้านของตำรวจนครบานสแหมดำเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บริเวณซอยสแก่งาม ยี่สิบหก ย่านบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร
หลังได้รับแจ้งว่าไปพบศพหญิงสาววัยรุ่นในสภาพเปลือยกาย
เพียงชุดชั้นในและถุงเท้า
โดยในป่าข้างทางพบเสื้อผ้าที่เหลือตกอยู่ครับ
จากการไปตรวจสอบสภาพศพมีบาดแผลถูกปาดคอเป็นแผลชะกัน
และถูกแทงที่หน้าท้องอีกสองแผลรวมถึงมีร่องรอยขีดขวนจากการต่อสู้
นอกจากนี้ที่บริเวณแผ่นหลังมีรอยสักยันต์เก้ายอดและรูปนกนางแอ่น
ทราบชื่อต่อมาก็คือนางสาวทุเรียนรอดคำถุยอายุยี่สิบสามปีครับ
เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจึงเข้าไปตรวจสอบรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไปตรวจสอบหา ดี เอ็น เอ แฝงเพื่อใช้เปรียบเทียบยืนยันตัวคนร้ายต่อไป
ทางด้านของพลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการ
สั่งการให้ตำรวจเร่งสืบสวนหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด
เนื่องจากว่าเป็นคดีอุกชะกันแล้วก็สร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชน
โดยในช่วงบ่ายจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ